ยายามจะร้องเพลงแต่ว่าฉันไม่ตรงจังหวะจริง
ก็เลยมาชวนสงสัยพร้อมกัน
นางเอกเบอร์ใหญ่ซุ่มดูใจกับพระเอกซีรีส์วายสุดฮอต

งานนี้ชาวเน็ตพร้อมสืบสุดพลังเลยนะ
ในที่สุดค่ะผู้เข้ารอบก็คือ

แล้วก็คู่จิ้นสุดฮอตไบร์ทวินนั่นเอง
เหรอคือตอนแรกข่าวนี้คุณผู้ชมหลายคนก็แบบทาย

แล้วแบบคู่จิ้นซ้ายวายคู่นั้นคนนี้สรุปเป็นใบเฟิร์นเหรอ?
ในคอมเมนต์ที่ฉันอ่านเขาเลยสรุปว่าเป็นตรงนี้แหละใบเฟิร์นคุณผู้ชมค่ะ

แต่ถ้าจริงก็คือฮาทีเดียวนะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเบอร์ใหญ่ฮอตจริงทั้งสองฝ่ายนะ

เพราะด้วยว่าคำใบ้ว่าเป็นนางเอกสุดฮอตต้อยที่สุดในตอนนี้
แล้วก็ยังโสดมาแล้วสามซีซั่น
ส่วนฝ่ายชายบอกว่าอ๋อพระเอกสายวายขาวก็ไม่รู้ว่าปักใจที่ไบร์ทหรือว่าวินกันแน่

เอาแบบนี้นะคะถามใบเฟิร์นมาแล้วว่าโอ๊ยใบเฟิร์นจ๋า
ถามกันชัดเลยนะเอาตรงเลยนะว่าเออ
สรุปตอนนี้เปิดใจซุ่มคบกับพระเอกสายวายจริงหรือเปล่า
เฟิร์นเขาก็ตอบตรงนะตอบชัดกลับมาบอกว่าโอ๊ยพี่

จ้า ทุกคนโทรมาแล้วก็บางคนก็จะมีแบบแน่อะไรอย่างนี้แล้วก็แน่

มาจากเพจใช่ไหมรู้แล้วนะอะไรอย่างนี้

คือเคยร่วมงานกับน้องทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แบบเคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเลยค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยกินข้าวไม่เคยเจอกันในงาน

คนชินแล้วนะบางทีคนก็จะเจออะไรที่แบบข่าว
มันไม่ได้ไม่ได้จริงอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ตกใจค่ะ
เข้าใจเข้าใจว่าคือข่าว สรุปว่าไม่จริงนะคะ ไม่จริงจะมากงเกียจะมากิ๊กกักอะไรกับพระเอกสายวายไม่จริงนะคะ อย่างว่าแหละเธอโสดไงก็เลยโดนจับคู่กับคนนู้นคนนี้ทีนะคะ เปิดตัวจริง ๆ ค่ะ